เราพูดถึงปฏิบัติการนี้ครับล้มไม้ค้ำลิดกิ่งก้านโอ้โหเมื่อวานนะฮะ
รองต่อรองโจ๊กรองพบตรผนึกกำลังกันกับเจ้าหน้าที่ตำรวจ
ในการเปิดปฏิบัติการทลายแก๊งทุนสีเทาจากจีนต่อเนื่อง
คุณมันก็ต่อเนื่องมาจากบ่อนผับอับยาอะไรต่างนี่นะ
แล้วก็เจออะไรบ้างล่ะคุณของกลางจำนวนมากนะฮะ
รถหรูก็มีเงินสดก็มีนะครับที่สำคัญบัตรสำคัญนะคุณ
บัตรประชาชนที่สวมชื่อคนไทยคนไทยบางคนทำอาชีพตัดอ้อย
แต่ถูกเอาชื่อไปสวมเป็นแก๊งทุนสีเทา
โอ้โหดังนั้นติดตามการวิเคราะห์ได้จากอาจารย์สุภาพคลี่ขจายในขีดเส้นใต้เมืองไทย

สวัสดีครับคุณบุ๊คครับคุณน้ำแข็งครับ
สวัสดีครับท่านผู้ชมครับ สิบเอ็ดนาฬิกาสิบห้านาทีโดยประมาณได้เวลาขีดเส้นใต้
ที่ต้องบอกเวลาไว้หน่อยเพราะว่ามีคนไปไปกดดูย้อนหลังจากช่องทางอื่นแล้วไม่รู้ว่าเวลาออกสดนั้นกี่โมง
วันนี้ตีเหล็กต้องตีตอนร้อน ตีตอนร้อนก็เพราะว่าเรื่องกำลังดังเรื่องกำลังเป็นเรื่องใหญ่
ว่าล้างบางค้นสามจุดกลางกรุงยึดสามร้อยล้านแก๊งจีนสีเทา
หัวข่าวต่อมาบอกว่าธุรกิจบ่อนผับยานรก รองต่อกระรองโจ๊กไล่กัดติด เปิดปฏิบัติการล้มไม้ค้ำลิดกิ่งก้านนี่ ล้มไม้ค้ำลิดกิ่งก้าน
นี่คือชื่อที่ใช้เป็นการปฏิบัติการคราวนี้ มีความหมาย
ล้มไม้ค้ำเนี่ยหมายความว่า กลุ่มทุนจีนพวกนี้ที่มาอยู่ได้
ถ้าเป็นต้นไม้ก็มีไม้ค้ำเพื่อให้เขามาอยู่ได้
มาทำอะไรที่ผิดกฎหมายได้ มาทำอะไรที่เย้ยกฎหมายได้
มีไม้ค้ำอยู่ ฉะนั้นต้องจัดการกับเรื่องไม้ค้ำ
ใครคือไม้ค้ำเออ ที่จริงคนที่ติดตามข่าวนี้ก็คงมีชื่อในใจอยู่แล้ว
สื่อก็พอจะรู้ แต่เอ่ยชื่อไม่ได้เดี๋ยวก็ฟ้องเอา
ฉะนั้นใครคือไม้ค้ำ เมื่อวานนี้นักข่าวไปพยายามตะล่อมถาม
พลตำรวจเอกต่อศักดิ์สุขวิมล
ท่านตอบเป็นนัยยะที่ผมคิดว่า ก็ฟังได้
ลองดูข่าวนี้หน่อย ประเด็นที่ว่ามีชาวจีนบางคน
มีความสนิทสนมกับนายตำรวจชั้นผู้ใหญ่นี่ตำรวจด้วยนะ
รวมทั้งสนิทสนมกับอดีตรัฐมนตรีคนหนึ่ง
ตำรวจเข้าตรวจสอบ คนที่พักอดีตรัฐมนตรีไปแล้ว
แต่ยังไม่มีสิ่งผิดกฎหมาย เออ ฉะนั้นไม่ใช่แค่อดีตรัฐมนตรีและนักการเมือง
มีผู้ตำรวจชั้นผู้ใหญ่ด้วย พลตำรวจเอกต่อศักดิ์บอกว่า
ขอให้ตำรวจสอบสวนหาข้อเท็จจริงก่อน
ก่อนที่จะมาตอบหรือยืนยันได้ว่าใช่หรือไม่ใช่
บุคคลที่สังคมคิดกันหรือไม่นี่ท่านใช้ประโยคนี้
ขอรวบรวมหลักฐานก่อน เมื่อวานนี้รองต่อศักดิ์ยังแซวนักข่าวอยู่เลยว่า
ที่น้องถามอย่างนี้น้องก็คงมีชื่ออยู่ในใจแล้วใช่ไหมล่ะ
ว่าหมายถึงใคร แล้วรองต่อก็ตบท้ายอย่างนี้
ยืนยันว่าไม่มีใครสามารถเข้ามาควบคุมการทำงานของตำรวจได้
คำยืนยันนี้ฟังแล้วขึงขังดีครับ แต่จะบอกท่านรองว่า
ที่ผ่านมาเนี่ยมันมีคนควบคุมการทำงานของตำรวจได้ครับ
ควบคุมให้ทำเป็นไม่รู้ไม่ชี้ทำเป็นไม่เห็น
ควบคุมโดยการไม่ใช้กฎหมายบังคับ
นี่เขาควบคุมได้ที่ผ่านมาเนี่ย มาเฟียจีนพวกนี้เนี่ย
เขาเข้ามาทำธุรกิจสีเทาหลายรูปแบบ
ที่คุณบุ๊กเกริ่นไปเมื่อสักครู่ก็คือว่า
เขาไปตรวจค้นเมื่อวานสองสามจุดโอ้โหแต่ละจุด
เจอสินทรัพย์มหาศาล
นี่อย่างจุดที่หนึ่งไปที่หมู่บ้านแกรนบางกอกบุรวาดบางนาอ่อนนุช
ไปตรวจยึดทรัพย์สินหลายรายการรถยนต์ยี่ห้อโตโยต้าอันผาดป้ายแดงสามคัน
นาฬิการูยี่ห้อปาเต๊ะ ฟิลิป เรือนเงินสด เจ็ดล้าน
รวมทั้งเงินสดด้วยเจ็ดล้านห้าแสนบาท
บัตรประจำตัวประชาชนชื่อที่สวม สวมสวมกับคนที่มีชีวิตอยู่เนี่ย
ที่ว่าไปตัดหักข้าวโพดอยู่เนี่ย
จุดที่สองเป็นคอนโด คอนโดเนี่ยอยู่ในซอยสุขุมวิทสามสิบ
ซอยพร้อมพงศ์กลางเมืองเลยครับ
อยู่สี่คน เจอเงินสดยี่สิบแปดล้านบาทกระเป๋าแบรนด์เนมหรูแปดใบ
จุดที่สาม ไปที่หมู่บ้านแกรนโมนาโค
กาญจนาพิเศษประเวท
อยู่กันสี่ห้าคนคนจีนสามคนไทยด้วย
เจอทั้งรถซุปเปอร์คาร์ เจอทั้งโอ้โหรถดังทั้งนั้น
ป้ายแดงราคาเกือบสิบล้าน
รถจักรยานยนต์เนี่ยยี่ห้อธรรมดาไม่ซื้อหรอกต้องดูคติสีแดง
แล้วก็พบว่ามีการสวมบัตรประชาชนคนที่ยังมีชีวิตอยู่ด้วย
นี่คือการลิดกิ่งก้านครับ
ไอ้ลิฟต์กิ่งก้านแบบนี้เนี่ยจะทำได้ต้องมี
ต้องมีกิ่งก้านเป็นข้าราชการร่วมมือด้วย
ถ้าข้าราชการไม่ร่วมมือด้วยทำไม่ได้หรอก
ปลอมบัตรประจำตัวประชาชนเนี่ยมันทำยากจะตาย
ฉะนั้น ถ้าจะลิดกิ่งก้านต้องจัดการกับข้าราชการที่รับสินบน
จากการทำผิดกฎหมายเหล่านี้ให้ได้
ซึ่งก็เป็นโจทย์ใหญ่ครับ มันเป็นปัญหาใหญ่
แล้วไม่ใช่เพิ่งมีนะครับ ไอ้การสวมบัตรประชาชนกันแบบนี้
ทำกันมานานแล้วเพียงแต่ว่าไม่เป็นข่าวไม่เป็นคดี
ก็ไม่มีการตรวจสอบ พอเป็นข่าวเป็นคดีก็มีการตรวจสอบ
เอ้า สวมบัตรประชาชน มันต้องจ่ายเงินเท่าไหร่ล่ะครับ
ถึงจะทำบัตรประชาชนให้คนต่างด้าวกลายเป็นคนไทยได้
อันนี้เรียกว่าฤทธิ์กิ่งก้าน ถ้าข้าราชการเหล่านี้
ไม่เป็นกิ่งก้านให้พวกมาเฟียนี้เขาทำไม่ได้
ทีนี้ ถัดมา พอมีเงินแล้วเนี่ย ก็ไปซื้อบ้าน

มันซื้อติดติดติดติดกันหมดเลยสิบหลังยี่สิบหลัง
บ้านหลังนึงตั้งสี่สิบห้าสิบล้านไล่ซื้อหมด
ซื้อในราคาแพงกว่าปกติด้วย
แล้ววิธีการซื้อเนี่ยมันไปเคาะห้อง
อยากขายบ้านไหมครับแบกเงินสดไปเลย
แล้วเวลามันไปอยู่กันมากๆเนี่ยรวมตัวกันมากๆมันออกฤทธิ์ออกลาย
คนไทยไปอยู่ คนไทยเจ้าของแผ่นดินแท้ๆต้องเกรงใจมัน
มันจะทำอะไรหนวกหูโวเวกโวยวายกันยังไง
ปล่อยมันไปไม่อยากไปยุ่งยุ่งแล้วเดี๋ยวมีเรื่อง
นี่มันเป็นอย่างนี้ เป็นมานานแล้วด้วย
ไปดูเถอะที่เชียงใหม่ที่ไหนไหนเนี่ย หมู่บ้านดังแพงเนี่ย
ใช่ทั้งนั้น ฉะนั้นไอ้พฤติกรรมก้าวร้าวแบบนี้เนี่ย
มันทำได้ยังไง ถ้าไม่มีคนค้ำ
ถ้าไม่มีกิ่งก้านคอยดูแลฉะนั้นหวังว่าปฏิบัติการลิดล้มไม้ค้ำ
ฤทธิ์กิ่งก้าน ต้องทำอย่างจริงจังครับ
บอกท่านรองทั้งสองคนว่า ทั้งสองท่านเนี่ยมีอนาคต
ประชาชนฝากความหวังอย่าวูบวาบ อย่าทำแบบไฟไหม้ฟาง
วูบวาบแบบไฟไหม้ฟาง พอไฟพอลมไม่มีลมมาพัด
ไม่มีฟางมาไหม้ มันก็กลับมาอย่างเดิมอีก
ต้องทำให้ต่อเนื่อง ต้องทำให้ต่อเนื่อง
มันจะเป็นการสกัดกั้น ไม่ให้เมืองไทยเนี่ย
กลายเป็นแหล่งรวมของมาเฟียจากที่ไหนที่ไหน
เข้ามาทำโน่นทำนี่ ให้คนไทยเดือดร้อน
ข้อมูลที่เมื่อวานที่นักข่าวคุยกับท่านรองต่อศักดิ์เนี่ย
มันไม่ใช่แค่คนจีนนะครับ ไม่ใช่แค่คนจีนนะครับ
อินเดียก็มีมาเฟียเข้ามา ชาติโน้นชาตินี้ก็มีมาเฟียเข้ามา
แก๊ง แล้วก็หลายชาติด้วย
เพราะเขาบอกประเทศไทยมันหมู
ฉะนั้นอยากจะฝากท่านรองต่อศักดิ์ว่า ไหน
ไหนจะปฏิบัติการ กวาดล้างมาเฟียต่างชาติ
ที่สูบเลือดคนไทยอยู่แล้วเนี่ย
ช่วยดูเรื่องนี้อีกเรื่องเถอะ
มันไม่รู้ชาติไหน แต่ว่ามาปฏิบัติการที่ทำคือ
ออกทุนเงินกู้ นอกระบบ ให้คนไทยกู้
แล้วก็ต้องส่งดอกกันเป็นวัน
ส่งไม่ทันใจผิดเวลานิดหน่อย
มันข่มขู่เอาคนมาก้าวร้าวข่มขู่ทำร้ายร่างกาย

แล้วไปเจออย่างนี้อีก ปล่อยไว้ได้ยังไง
ฉะนั้นก็ฝากท่านรองผบตร ทั้งสองคน

และขอให้ทำอย่างต่อเนื่อง
คนเหล่านี้เข้ามาทำร้ายจิตใจคนไทยมากพอแล้ว
เราทำงานกันแทบเป็นแทบตายกว่าจะได้ซื้อบ้านสักหลัง

ไอ้คนพวกนี้มันมาทำอะไรครับเดี๋ยว
เดียวเท่านั้นรวยซื้อบ้านสี่สิบห้าสิบล้าน
ซื้อรถยนต์หรูมีข้าวของเต็มไปหมด
สูบเงินจากประเทศไทยไป
ก็กลับไปเสวยสุขอยู่บ้านมัน

ผมบอกท่านรองว่ายังมีอยู่บ้างไม่ใช่ไม่มี

ที่ไหนตำรวจเข้มแข็งพวกนี้อยู่ไม่ได้
ที่ไหนตำรวจอ่อนแอที่ไหนตำรวจรับสวย
ที่ไหนตำรวจรับสินบนมันชอบประเทศนั้น
ก็ฝากท่านท่านรองสองคนไว้อย่าเป็นไฟไหม้ฟาง
นี่คือขีดเส้นใต้ของเที่ยงวันนี้ครับ